บุรีรัมยูเนเต็ดนะครับเป็นตัวแทนจากไทย

เดินทางไปถึงลาวแล้วแล้วก็มีการฝึกซ้อมครั้งแรก
แล้วครับ หลังจากเดินทางไปถึงครับก็ลงฝึกซ้อมทันทีโดยช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ
รานโกโปโปวิช กุญซือชาวเซิร์ฟของทีมปราสาทสายฟ้า
ก็นำลูกทีมฝึกซ้อมที่สนามกีฬาแห่งชาติของลาว
นำโดยสุชาวนุษนุ่มกัปตันทีมเดียโกหลุยซันโต

มิดฟิลคนใหม่รวมทั้งโกซุนกิ กองกลางชาวเกาหลีใต้
อดีตกุญซือของเรอัลซาราโกซ่าก็ย้ำว่าลูกทีมต้องเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้
เพราะว่าเป้าหมายคือการป้องกันแชมป์
รวมทั้งบุรีรัมยูเนเต็ดนั้นเดินทางมาแข่งขันรายการนี้
ในฐานะสโมสรจากประเทศไทยและจังหวัดบุรีรำครับ
โรเจริโอคูตินโยเพลเมเกอร์ตัวใหม่ของบุรีรำนะครับ
ดีกรีนักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมของ เอ เอฟ ซี ในปี สองพัน
ก็บอกว่าเริ่มจะปรับตัวกับสภาพอากาศแล้วก็เพื่อร่วมทีมได้แล้ว
ภาษานั้นไม่เป็นปัญหาครับบอกว่าจะเริ่มแชมป์ รายการแรกกับต้นสังกัดใหม่
สำหรับบุรีรำนั้นเป็นแชมป์รายการนี้เมื่อปีที่แล้ว

เพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันครับนัดแรกบุรีรัมย์จะ
ช้างวันที่ สี่ มกราคมนี้นะครับเตะกันในวันพุธก่อนจะกลับมาแข่งขันที่ไทยวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับนัดที่สองจากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที